กันที่ศาลชั้นต้นหน่อยค่ะคดีของลุงพลค่ะ
อันนี้เป็นคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ซึ่งวันนี้เนี่ย
สารชั้นต้นได้พิพากษาคดีลุงพลนะคะแล้วก็ปรากฏว่าคำพิพากษา
คือจำคุกสี่เดือนปรับอีก หกพัน ในคดีนี้นะคะ
โทษจำคุกสารสั่งให้รออาญาก่อนหนึ่งปี
วันนี้นายชัยพลวิพาหรือลุงพลและนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตน
พร้อมด้วยในชาญหลาโพไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ฟังคำพิพากษาคดีครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือไม้มะค่าแต้เนี่ยนะคะก็มีบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์มาให้กำลังใจ
เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะสารอ่านคำพิพากษาโทษจำคุกสี่เดือน
ปรับ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท หกสิบหก สตางค์ค่ะ นี่นะคะ
โทษจำคุกก็รอลงอาญาหนึ่งปีแล้วก็ให้ริบของกลางไม้มะค่าแต้
หรือเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีคดีนี้ถ้าย้อนไปก็คือจากกรณีป่าไม้มุกดาหาร
เข้าไปตรวจสอบท่อนไม้ที่ระบุว่าเป็นตะเคียนทอง
ที่ตั้งเป็นสารเจ้าแม่โสระพีที่บ้านของนายชัยพล

แล้วก็ปรากฏว่าพบว่าเป็นไม้มะค่าแต้ไม่ใช่ตะเคียนทอง
แล้วไม้มะค่าแต้เป็นไม้ห่วงห้าม
ครอบครองไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีความผิด
ตามพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะ
พนักงานอายการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทย์สั่งฟ้องนายชัยพล
ฐานความผิดทำไม้ห่วงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
โดยไม่ได้รับอนุญาตรับไว้ซ่อนเร้นจำหน่าย

ซึ่งไม้หรือของป่าที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นไม้หรือของป่า
ที่มีผู้ได้มาโดยการกระทำผิดกฎหมาย

ยังไม่ได้แปรรูปไว้ในครอบครองไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้นายชัยพลบอกว่าไม้ท่อนนี้ไหลตามน้ำ
จากบนภูเขามาติดที่คลองหน้าบ้าน
แล้วเขาเห็นเนื้อไม้เป็นสีเหลืองก็เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน

แล้วหลังจากนั้นมีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรประสบความสำเร็จ
ก็พากันมาแก้บนก็เลยตั้งเป็นสารเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็นำมาสู่การถูกตรวจสอบ
แล้วก็โดนข้อหานี้ล่ะค่ะ